มันจะหมดไปจากสังคมไทยสักที

เผาสาบส่งให้แล้วคุณผู้ชม
นายนางนางสาวโควิด

หลวงพ่อแป๊ะเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐม

ไม่รู้แหละว่าคำนำหน้าอะไรนะคะ

ไปร่วมทำพิธีบังสกุลอุทิศส่วนกุศล
ให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ

ในช่วงเดือนเมษายนเป็นประจำทุกปี
ทีนี้ทางวัดค่ะจะนำลงศพเปล่าเนี่ย

แล้วก็ให้ชาวบ้านเขียนชื่อนามสกุลของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว

จากนั้นก็นำแผ่นกระดาษที่เขียนนั่นแหละค่ะ

รวมกับกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็ธนบัตรโกงเต็ก
นอกจากนี้ทางวัดยังเปิดให้ประชาชน
ส่งรายชื่อบรรพบุรุษมาทางระบบออนไลน์ด้วย

แล้วก็รวบรวมใส่ในโลงนี้นะคะ
พอทำพิธีสวดบังสุกุลออนไลน์ให้ด้วย
ปีนี้หลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสยังอุทิศส่วนบุญสุขุศล
ให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้าด้วย
ซึ่งทางวัดเนี่ยยังเขียนชื่อ
นายนางนางสาวเด็กชายเด็กหญิงโควิด
ใส่กระดาษพร้อมกับเผาไปกับโรงศพนี่แหละค่ะ
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อ
หวังให้ไอ้เจ้าเชื้อโควิดสิบเก้ามันศูนย์พัน

ชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธีก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากนะคะ
ที่ได้ร่วมพิธีบังสุกุลครั้งนี้
พร้อมกับขอให้โควิดสิบเก้าหายไปโดยเร็ว
เพราะโรคนี้สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนทุกหย่อมย่า
โดยเฉพาะคนที่ติดเชื้อตรงก็ได้รับผลกระทบทางร่างกาย
บางคนไม่ได้รับเชื้อโดยตรง
ผลกระทบทางอ้อมคือเศรษฐกิจ ใช่ไหมคะ ถูกต้อง ปากท้องนะฮะ